คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวที่เป็นพาดหัวอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็ผู้ชายคนหนึ่งโดนเยาะเย้ยถากถาง
ทั้งเรื่องของความพิการจนกระทั่งถูกเมียทิ้งนะครับ
คือเก็บความแค้นไว้ในใจมา สามสี่ ปีแล้ว

ควักปืนขึ้นมายิงคนในวงเล่า

เสียชีวิตด้วยแล้วก็บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพด่านซ้ายเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลโป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
มีเหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

รีบถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ทราบชื่อของคนที่เสียชีวิตก็คือ
นายยศทินแสงราชอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะฮะคือนายวรสิทธิ์อุทเศษอายุสามสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดลำคออีกหนึ่งนัด
แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายวิศนุกัญญาประสิทธิ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ถูกยิงเข้าที่คอด้านหลังทะลุหนึ่งนัดนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอดีศักดิ์นันทพรมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทะเบียนบ่อใบไม้บใบไม้ห้าศูนย์สามหกเลยหลบหนีไป
ตำรวจได้ตรวจสอบที่หน้าบ้านพบโต๊ะหินอ่อน
มีขวดเบียร์ตั้งอยู่จำนวนหลายขวดนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ทั้งสี่คนมาร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วก็มีรอยเลือดที่พื้นพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
จำนวนสองปลอกเจ้าหน้าที่นะฮะก็ไม่ให้ใครที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่เพราะต้องมีการพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ทีนี้ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือภรรยาของนายยศทินนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
ก่อนเกิดเหตุสามีของเธอและเพื่อนสามีอีกสองคน
นั่งกินเหล้าอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้านตรงนี้
ต่อมาผู้ก่อเหตุก็คือนายอดีศักดิ์ที่บ้านอยู่เยื้องกับร้านค้า
ก็เข้ามาร่วมวงเล่าด้วย และทีนี้ภรรยาบอกว่าเธอก็ทำอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดรีบวิ่งออกมาดู
พบว่าสามีและเพื่อนสามีถูกยิงนอนฟุบจมกองเลือดนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุยังยืนถือปืนมองหน้าเธอด้วย
แต่โชคดีที่เขาไม่เหนียวไกลยิง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุรีบหนีหายไปในความมืดนะครับ
ภรรยาของนายยศทินผู้ตายก็รีบนำตัวสามีและคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันการเพราะว่าสามีเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทีนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหมฮะ
ท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุคือนายอดีศักดิ์ติดต่อขอมอบตัว
และให้ตำรวจไปรับตัวที่บ้านหมากแข้ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบกิโลเมตร
เพราะขับรถหลบหนีหลังก่อเหตุแล้วนะฮะ
ผู้ต้องหาถูกนำตัวมาสอบสวน
พร้อมกับนี่ฮะยึดอาวุธปืนของกลางได้

กลายเป็นคนพิการถูกผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
พูดจาเหยียดหยามว่าเป็นคนพิการจนเมียหนีบ้างล่ะ
เมียทิ้งบ้างแหละเก็บความรู้สึกมานานสามปี
แต่ก็ไม่อยากจะมีเรื่องอุตส่าห์เงียบเฉยมานาน
เขาบอกแบบนี้แต่ทีนี้ครับเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าก็เดินมานั่งกินเหล้าด้วยกันกับผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ผู้ตายและผู้บาดเจ็บเอาเรื่องเก่ามาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
เกี่ยวกับเมียทิ้งเมียหนีเพราะพิการอะไรเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าถูกหยามเกินไปในวงเล่าแบบนี้ทนไม่ไหวครับ
ชักปืนออกมาจากเอวยิงกระหน่ำทั้งสามคนทันที
ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

จะลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องดูนะฮะว่าจะมีการนำตัวไป
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือไม่อย่างไร
คดีนี้ก็สามารถปิดจ๊อปได้เร็วเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวนะฮะ